ข้าวทิพย์ธิดาดีนบอกเลยช่วงนี้เธอฮอตมาก
มากว่าเป็นซุปตาลูกทุ่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ

ล่าสุดเจอเธอในงานบวงสวงนะคะเรื่องนี้
ต้องรีบคว้าตัวมาอัปเดตสักหน่อยละกัน
คือแบบนี้ตอนนี้หลายคนนะรู้จักเธอมากขึ้น
เพราะว่าอะไรมีละครดอกย่าป่าคอนกรีตด้วยนะคะ
สาวทิพย์บอกว่าเธอเนี่ยนะรับบทละครเป็นเอเม่

สู้กันสู้กัน

เพราะปลายปีนี้หนูเตรียมโกอินเตอร์ว่า สั้นหนูจะไปร้องเพลงที่เนเธอร์แลนด์ โอ้โหสุดยอดเลย คุณผู้ชม ค่ะแหม ค่ะ ว้าวอยากไปนำเด้ อ
เจริญเจริญนะลูกนะไปฟังเสียงค่ะ สำหรับ งานต่างประเทศเนาะ
ก็จะมีช่วงปลายปีนี้ก็จะเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็จะเป็นงานบุญค่ะ
แล้วก็ข้าวทิพย์ก็มีโอกาสได้รับเชิญไปร้องเพลงค่ะ ก็สำหรับแฟนๆของเนเธอร์แลนด์หรือว่า
ประเทศใกล้ๆนะคะ มาพ้อกันเด้อเดี๋ยวสิไปมอบความสุขไปลำม่วนๆให้ฟัง
ดีใจมากๆเลยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับพี่น้องแฟนละครทุกท่านที่
เป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์ในทุกเรื่องถือว่าแบบเป็นบุญและก็ความโชคดีมากเลย
ก็หวังว่าทุกท่านจะเป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์แบบนี้ไปตลอดค่ะ อืมปังๆตลอดปีนะจ๊ะ